เรื่องของอุบัติเหตุมันก็ต้องฝากเตือนกัน
บางทีเราเดินเดินอยู่เราจะรู้ไหมว่าเราจะลื่นล้ม

เพราะบางทีพื้นมันอาจจะไม่แบบไม่ดี

เอาล่ะเดี๋ยวจะให้ไปดูสาวคนนี้หน่อย

ลื่นซะอย่างนั้นลื่นได้ยังไงไปดูค่ะ

คุณดูสิคะดิฉันพยายามดูอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น
นี่ค่ะเอ้ย คือยังไง

นั่นน่ะสิงงไหมงงเหมือนกันนะคะ
แต่เชื่อว่าคุณพี่คนนี้คงเจ็บและจุกเหมือนกันค่ะ

นี่ค่ะลงไปก้นกบเต็มเลยนะคะ
คือคุณพี่เขาเป็นพนักงานสาวประจำร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะ
ก็กำลังจะลากกล่องบรรจุสินค้าจำนวนมากเข้าไปเก็บในร้าน
แล้วพอเห็นพรมกันลื่นที่ปูอยู่ด้านหน้าก็กลัวว่า
พรมกันลื่นเนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคเวลาเข็นของ

เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีพรมมันเข็นไม่ไปมันฝืด
ก็เลยลากไอ้เจ้าพรมกันลื่นเนี่ยค่ะดึงออกซะเลย
เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เข็นของขึ้นได้
พอลากออกเสร็จปั๊บลื่นปุ๊บนั่นไง
พรมออกคือลื่นเลยทันทีน่ะ
เป็นยังไงต้องระมัดระวังกันด้วยนะเวลาคุณจะแบบว่าขนย้ายสิ่งของอะไรต่างแบบนี้นะคะ
ถ้าพื้นมันมีความแบบเปียกที่เขาปูพรมไว้เพราะมันการลื่นจริง
แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยเข้าใจว่าพยายามจะเคลียร์ออกเพื่อจะเข็นของอะไรอย่างนี้
พอเอาออกเท่านั้นแหละลื่นปื๊ดเลย